คุณผู้ชมอีกหนึ่งข่าวที่เราไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ
โครงการเก้าคนละเก้าเพื่อสิบเอ็ดโรงพยาบาลทั่วประเทศค่ะ
หนุ่มอาร์ตพระสุทธิ์เนี่ยนะเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นดาราจิตอาสา
บอกว่าจะขอวิ่งในส่วนที่พี่ตูนวิ่งไปไม่ถึง
วันก่อนก็ประเดิมวิ่งกับพี่ตูนที่จังหวัดลำปางไปแล้วนะคะ
พอมาถึงวันนี้หนุ่มอาร์ตพระสูตรหนุ่มเล็กเจษดาท็อปเทวิน
ดารานักแสดงร่วมกับชมรมวิ่งเพื่อชีวิตสมุทรสาครและอีกหลายชมรมค่ะ
ออกวิ่งเส้นทางของตัวเองเก็บตกในพื้นที่ที่พี่ตูนวิ่งไปไม่ถึง
นั่นก็คือจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ออกสตาร์ทกันที่สนามกีฬาเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
พี่น้องประชาชนร่วมวิ่งระดมทุนกันอย่างคึกคักเลย
มีคณะครูนักเรียนโรงเรียนในพื้นที่ในจังหวัดสมุทรสาครมาร่วมให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากอีกด้วย
หนุ่มอาร์ตบอกว่าในวันนี้ทางทีมงานได้นำเสื้อยืดเก้าคนละเก้ามาจำหน่ายจำนวนสามร้อยตัว
ปรากฏว่าไม่พอคุณผู้ชมไม่พอขายเลย
ครึ่งชั่วโมงหมดเกลี้ยงแล้วนะคะโดยในการวิ่งวันนี้ก็จะวิ่งทั้งหมดสามตำบลของอำเภอสมุทรสาคร
ก็คือตำบลมหาชัยตำบลท่าฉลอมและตำบลโกรกกรากรวมระยะทางประมาณสิบห้ากิโลเมตรด้วยกัน
เพื่อนำเงินไปบริจาคสมทบทุนร่วมกับโครงการเก้าคนละเก้าในส่วนที่พี่ตูนบอดี้สแลมก้าวเข้าไปไม่ถึงนะคะโดยรายได้ทั้งหมดพรุ่งนี้ค่ะก็จะโอนเข้ากับบัญชีของ

เราได้เห็นปรากฏการณ์ดีเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยเนาะ
คือโครงการนี้เนี่ยนะตอนนี้ยังไม่ถึงเชียงรายนะ

คือทะลุยอดที่ตั้งเป้าเอาไว้มานานแล้วล่ะนะคะ

ตอนที่วิ่งไปถึงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะ